หลายคนสงสัยทำไมน้ำมันถึงราคาแพง เมื่อไหร่จะลดสักที
หลายคนอาจจะเคยเห็นข่าวราคาน้ำมันโลกที่ดิ่งลงเหว
ในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
แต่แล้วทำไมราคาน้ำมันในเมืองไทยบ้านเราถึงไม่ลดลงสักทีล่ะครับ
ก่อนอื่นครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า
ราคาน้ำมันโลกที่เราเห็นเห็นนะครับนั่นก็คือราคาน้ำมันดิบ
ราคาน้ำมันหน้าสถานีบริการน้ำมัน นั่นก็คือราคาน้ำมันสำเร็จรูป
กว่าน้ำมัน หนึ่ง ลิตรจะถึงมือผู้บริโภคไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เพราะว่าแต่ละขั้นตอนของการผลิตครับก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ มากมาย
ซึ่งต้นทุนราคาน้ำมันมี สี่ ส่วนหลักๆ ตามนี้เลยครับ โอ้โหว้าว โครงสร้างราคาน้ำ
มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือต้นทุนน้ำมันสำเร็จรูปที่ผลิตมาจากโรงกลั่น
หรือที่เราเรียกกันว่าราคาหน้าโรงกลั่นนั่นเองครับ
ประเทศไทยเราอ้างอิงราคาตามตลาดกลางภูมิภาคเอเชีย

ถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะสามารถผลิตน้ำมันได้เอง
แต่ได้เองเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ
แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของการใช้
นั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับว่าเราจะต้องมีการนำเข้าน้ำมันดิบ
จากต่างประเทศเข้ามาเพื่อใช้ในการกลั่น
ราคาหน้าโรงกลั่นจึงเป็นราคาต้นทุนเนื้อน้ำมันดิบ
บวกกับค่าใช้จ่ายต่างๆของโรงกลั่น
ซึ่งราคานำเข้าก็จะมีการขยับขึ้นลง
ตามความเคลื่อนไหวของราคาในตลาดโลก
จึงสะท้อนกลับมายังราคาขายปลีกน้ำมันสำเร็จรูป

นอกจากต้นทุนในเรื่องของราคาน้ำมันแล้วนะครับ
อีกอย่างที่สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของการจัดเก็บภาษี

แล้วหลังจากนั้นครับรัฐบาลจะนำเงินส่วนนี้นะครับ
ไปใช้ในการพัฒนาประเทศ
การจัดเก็บภาษีแบ่งได้ดังนี้ครับ
การจัดเก็บภาษีสรรพสามิตภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่มของราคาขายส่ง
และภาษีสุดท้ายนั่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มของค่าการตลาด
ส่วนค่ากองทุนครับเรามีด้วยกันทั้งหมด สอง กองทุน
นั่นก็คือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง

เป็นกองทุนที่รัฐบาลได้มีการจัดเก็บเงินเอาไว้
เพื่อที่จะนำไปสนับสนุนหรืออุดหนุนราคา
เพื่อที่จะรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมัน
เพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนอย่างพวกเรา
ไม่ต้องจ่ายค่าราคาน้ำมันที่สูงจนเกินไปนั่นเองครับ
และอีกหนึ่งกองทุนนั่นก็คือกองทุนอนุรักษ์พลังงาน
ด้วยเงินส่วนนี้ครับจะถูกเก็บแล้วก็นำไปใช้
ในเรื่องของการสนับสนุนงานวิจัย
และพัฒนาส่งเสริมพลังงานทดแทนชนิดอื่นๆนั่นเองครับ
และแล้วก็มาถึงปัจจัยสุดท้ายแล้วล่ะครับ

ซึ่งก็คือต้นทุนค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ อ้า
แล้วแบบนี้ทำไมเราต้องอิงราคาน้ำมันจากสิงคโปร์ด้วย

นั่นก็คือสิงคโปร์เป็นจุดที่ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุดครับ
ต้นทุนในการขนส่งน้ำมันจะถูกกว่าการขนส่งจากจุดอื่นๆ
ซึ่งสิงคโปร์นะครับเป็นประเทศผู้ที่ส่งออกน้ำมันสำเร็จรูป

ราคาของสิงคโปร์ที่พูดถึงกันนะครับ
จึงเป็นราคาซื้อขายน้ำมันระหว่างผู้ค้าน้ำมันในภูมิภาค
ที่ตกลงกันผ่านตลาดกลางอย่างสิงคโปร์
ราคาสิงคโปร์จึงเป็นราคากลางที่เกิดจากข้อตกลงร่วมกัน
ระหว่างผู้ที่ค้าน้ำมันทั้งหมดในภูมิภาคเอเชีย
จึงไม่มีผู้ซื้อขายรายใดรายหนึ่ง สามารถเข้าไปแทรกแซงหรือปั่นราคาได้ครับ
ดังนั้นราคาน้ำมันของไทยเลยมีการปรับขึ้นปรับลงนะครับ
ตามความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยในตลาดโลก
อีกทั้งยังมีเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองครับ
ดังนั้นการอ้างอิงราคาน้ำมันจากตลาดสิงคโปร์จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ประเทศในภูมิภาคนี้ครับ
เขาทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่ถูกนำมาใช้ในประเทศไทย
จะเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบ ดังนั้นการกำหนดราคาก็จะต้องอ้างอิงราคาที่ตลาดสิงคโปร์นี่เองครับ
ปัจจัยที่มีผลต่อต้นทุนส่วนนี้นั่นก็คืออัตราในเรื่องของการแลกเปลี่ยนที่มีการปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลา

ถึงมีราคาที่แพงมากกว่าราคาน้ำมัน

อย่างที่มาเลเซียแล้วก็บรูไนครับ
สาเหตุก็เพราะว่าประเทศเหล่านี้
เขาสามารถผลิตน้ำมันใช้เองได้
ส่วนที่เวียดนามแล้วก็เมียนมา

มีนโยบายด้านพลังงานที่ไม่เหมือนกับบ้านเรา
รวมถึงการใช้น้ำมันมาตรฐานยุโรป

จึงทำให้ราคาน้ำมันในบ้านเขา

ว่าโครงสร้างของราคาน้ำมันมีผลต่อราคาน้ำมัน

ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกเดินทางแล้วล่ะครับ